ผ่านไปแล้วกับศึกแรกกับคำถามงงงกวนกวนแต่พิสูจน์ความรู้ใจ
ซึ่งทั้งคู่ก็เสมอกันได้ไปคนละหนึ่งหัวใจ
ตอนนี้ก็ถึงที่ของสาวจะต้องออกมาใช้เดี่ยว
โชว์ความแมนแทนหนุ่มๆในศึกที่สองกันแล้วล่ะครับ
เรากลับมาที่รายการศึกสุดที่รักนะครับกับ
ศึกหวานมันฉันคือเธอนะครับในรอบนี้เราจะสลับ

ใจกันมากขึ้นเรื่อยๆไม่รู้ว่าทำไปแล้วจะเข้า
ใจกันหรือเปล่าแต่ถามว่าที่บ้านใครทำเรื่องของการ
ซ่อมแซมบ้านแบ่งหน้าที่กันยังไงบ้าง ผม
เลยครับคนเดียวเลย ทุกอย่างครับ เปลี่ยนหลอดไฟซ่อมก๊อกน้ำซ่อม คุณเปลี่ยนหลอดไฟ
ยังทำเองเลยครับ ครับ ซ่อมรถด้วยเหรอ ทางนี้แหละครับ
ทางนี้ ใครเป็นคนซ่อมใครเป็นคนทำอะไร ถ้าซ่อม
รถก็เอาไปที่ร้านครับ เอาซ่อมรถไปที่ร้าน เยี่ยมเลยครับ
พูดซะผมรู้สึกผิดนะคะเดี๋ยวมาหาที่ร้านนะคะ แล้วเปลี่ยน
หลอดไฟ เปลี่ยนเองได้ เปลี่ยนเองได้นะครับก๊อกน้ำรั่ว เอ่อเรียก
ช่าง ประปา เรียกช่างประปา มา ไม่เห็น เรียกเลย พี่อาร์ตทำเอง ทำแล้วก็ รั่วแล้วก็ ทำแล้วก็รั่วแล้วก็ทำแล้วก็ทุรั่ว ทำไม่ได้แล้วก็หงุดหงิด ทำเองด้วยเบื้อง ต้นเบื้อง ต้น เหรอ แล้วก็เรียก
ช่างมา ไฟดับที่บ้านทำไงครับ ก็ไม่เรียกนะ
ก็รอไฟติดอะค่ะ โอ้เยี่ยมสุดยอดไฟ
ดับรอไฟติด ใครเป็นคนขี้บ่นที่สุดในบ้าน
พอกันครับ พอๆกันครับ บ่นทั้งคู่เลยบ่นกันไป
บ่นกันมานะฮะคุณอาร์ตเป็นคนที่บ่นมาก บ่นเรื่อง มาก
อะไรบ้าง โอ้ยตายไก่ขัน ตั้งแต่เช้าเลยพี่วิลลี่

ติแต่ว่าเราจะมีถาดฉี่ให้เขาอยู่แล้วแต่เวลาเขาเออหรืออะไรอย่างงี้เขาก็จะแบบตื่นมาก็
จะบ่นว่าแบบมีกลิ่นอื้อหมา เฮ้อเหม็นหรืออะไร แล้วก็บ่นทั้งวัน เหม็น เหม็นขี้หมา เหม็นฉี่หมา โอ้ยากจังเลยอะ เหม็นฉี่หมา บ่นทุกเรื่อง
เหม็นตัวหมาด้วยเหม็นตัวหมาเหม็นขนหมาด้วยเอาไปโกนขนออกให้หมด
เลย เออเอางี้เรามาดูกันดีกว่าครับว่า
พวกคุณเนี่ยจะทำอะไรยังไงกันบ้างในวัน
นี้เพราะว่าก่อนอื่นเลยเนี่ยนะครับอันนี้มีชื่อว่าเก็บ
ใจไว้ในลิ้นชักกติกามีดังต่อไปนี้ครับ
ศึกหวานมันฉันคือเธอสลับหน้าที่ทำภารกิจให้เข้า
ใจหัวอกของคู่ของคุณ ในรอบนี้จะเป็นทีของฝ่ายหญิงกับ
เรื่องแมนแมนกับเกมเก็บใจไว้ในลิ้น
ช้าง ฝ่ายหญิงของทั้งสองคู่จะต้องใช้เครื่องมือช่างอย่างประแจ
สลักน็อตในแต่ละชั้นเพื่อให้หัวใจตกลงมา
ถึงชั้นล่างสุด ฝ่ายหญิงคู่ใดทำได้เร็วที่สุดจะเป็นฝ่ายชนะรับ
ไปเลยสองหัวใจ ถ้าพร้อมแล้วนะครับหลายคนก็อาจจะไม่คุ้นเค
กับเครื่องมือช่างที่เรามีอยู่เคยจับไหมครับ

ต้องลองเล่นกับมันดูฝั่งนี้แหละครับคุณแอร์ครับ
เคยค่ะ ขายตู้ขายอะไรนี่แหละค่ะ คุณขายอะไรฮะ โอ้ซื้อตู้มาประกอบ
ประกอบเฟอร์นิเจอร์เองใช่ ว้าวคุณเสียเปรียบเขาได้เปรียบ
แต่ว่าคุณถึงไหมฮะน็อตตัวแรกเราถึงไหม
ฮะ โอเคถึงนะ ถึงนะ โอ้โหใจร้ายมาก หนูจะไม่ใส่ผ้าใบออกรายการอีกเด็ดขาด ต่อจากนี้ไปหนูจะส้มเจ็ดนิ้วคอยดู
เถอะถ้าพร้อมแล้วเข้าประจำที่ได้เลยนะครับ
เตรียมตัวพร้อมแล้ว เริ่มไป เร็วเร็วเร็วเร็วเร็ว เร็วกว่านี้เร็วกว่านี้เร็วกว่านี้เร็วกว่านี้ เร็วเร็วเร็วกว่านี้ และตอนนี้ทั้งคู่ก็เริ่มต้นไขกันแล้วครับ
แม่ตั้งอกตั้งใจกันเลยทีเดียว เร็วกว่านี้เร็วกว่านี้เร็วเร็วเร็วเร็วเร็ว
นั่นแหละนั่นแหละ อ้าวนี่เขาลงมาแล้วนะหนึ่งหัวใจ ด้านคุณแนนนี่ก็หลงไปแล้วครับ
คนชนะจะเป็นใครกันล่ะครับเนี่ย ช้าแล้วช้าแล้วเร็ว สองหัวใจจะเป็นของใคร เร็วเร็วเร็วหลดแล้วเย็บเย็บเย็บ จบลงไปแล้วกับ

พลิกเอาชนะไปได้อย่างเฉียด
ฉิว สุดยอดจริงๆครับดังนั้นนะครับทีมนะครับของคุณอาร์ตคุณแอร์
ครับรับไปก่อนเลยครับสองหัวใจ ยากไหม เหนื่อยเลยใช่ไหมมันต้องหมุน เหนื่อย

อุปกรณ์ที่เราจัดไว้ให้ดีไหมครับหรือว่ายังไงยังจับไว้อยู่เลยครับเหมือนกับแม่ช่างจริงๆ
เลยยังจับไว้อยู่ใน มือเลย เออ จริงๆหนูค้นพบแล้วเปิดง่ายกว่า
นี่คุณมาทางสายโกงนี่ ทำไมไม่เปิดแล้วก็หยิบ

แล้วก็หยิบขึ้นมา เสร็จแล้วค่ะ หลอกให้ ขายอยู่

เขาเราให้ขายขายไปนะ

คุณบอลกับคุณแนนนี่นะครับตามอยู่หนึ่งหัวใจต่อสามหัวใจ
เข้าใจเอ่ออย่าว่าเข้าใจสามีดีกว่าเข้าใจ

เข้าใจค่ะ เข้าใจเลยนะเรา

นะครับจะมาแก้มือกันขนาดไหนได้บ้างเพราะ
ว่ามันมีสามหัวใจให้พวก